ในการช่วยเหลือคุณลุงวัยหกสิบแปดปีท่านหนึ่ง
จริงท่านแข็งแรงนะท่านปั่นจักรยานทุกวันนะครับ
แต่คราวนี้ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายที่สวนสาธารณะที่ภูเก็ต
และปรากฏว่าอยู่ท่านหมดสติไป
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยต้องเร่งมาปั๊มหัวใจคุณลุงท่านนี้คุณดูสิ

ใช้เวลาในการปั๊มหัวใจอยู่นานกว่าสิบนาทีท้ายที่สุด
ชีพจรของคุณลุงเตียนซุ้ย นิสิตโยธากุลวัย หกสิบแปด ปีที่นอนหมดสติอยู่
ก็สามารถที่จะกลับมาฟื้นคืนชีวิตของคุณลุงได้

นะครับแพทย์ช่วยเหลือจนอาการปลอดภัยในเบื้องต้น
แล้วก็รีบลำเลียงขึ้นรถพยาบาลส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตทันที
ท้ายที่สุดอาการของคุณลุงปลอดภัยแล้วนะครับ